ผมชอบไปที่นี่อุดรธานี
เดี๋ยวจะพาไปเปิดขุมทรัพย์รับโชคกันเลย
นี่คือบรรยากาศพิธีรำวงสวง
เปิดภูมิขุมทรัพย์เมืองบาดาน
หน้ารูปปั้นองค์เจ้าปู่มุจริน
นาคาราชที่อยู่เหนือประตูทางเข้าที่ชาวบ้าน
เชื่อว่าเป็นประตูสู่ขุมทรัพย์เมืองบาดาน
เล่าให้ฟังแบบนี้โดยก่อนการรำบวงสวงเนี่ย
คณะสายบุญศรัทธาพญานาคจากกรุงเทพเลยนะ
และจังหวัดอุดรธานีเขาเดินทางมาพบกัน
แล้วก็ไปพบกับเจ้าอาวาสวัดภูตภาวทอง
ภายในถ้ำฤษีเพื่อนำต้นเงินจำนวนเงินนะ
บอกเป็นตัวเลขไปเลยก็คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบห้า บาท
มาถวายร่วมสร้างอุโบสถแล้วก็ขออนุญาต
ทำพิธีรำบวงสวงเปิดภูมิขุมทรัพย์
คือคณะสายบุญเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อครั้งก่อนนะ
ที่แบบว่าเขากลับไปที่บ้านเนี่ยเขาฝัน
ฝันเห็นเจ้าปู่มาเข้าฝันให้โชค
แล้วเขาได้โชคได้ลาบกันไปได้กันไปเป็นล้าน
อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
แต่พอเขาได้โชคแบบนั้นก็เลยรวบรวมเงินมาถวายทำบุญกัน
พร้อมทั้งนำเครื่องเส้นไหว้มาถวายเป็นการเปิดขุมทรัพย์ของท่าน
อย่างเป็นทางการเขาว่ากันแบบนี้
จากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวนะเขาก็พากันมาเดินทางที่วัดแห่งนี้
เพื่อชมความสวยงามแล้วก็ หินรูปต่างคือมันจะดูแปลกไม่เหมือนที่อื่น

โอ้ลอดถ้ำหินอย่างนี้เหรอคะ
ใช่คลานแล้วก็ลอดท้องหินเรือสัมเภาทอง
กราบศักระหลวงพ่อหยกขอพรจากองค์เจ้าปู่มุจรินนคราช
ที่ประดิษฐานอยู่รอบสระโบกขอรณี อืม
คิดว่าพอแล้วเหรอเฮ้ยมาทั้งทียังมีอีก
จัดให้ครบทุกจุดฮะเดินทางไปขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนทองทิพย์
ซึ่งเป็นต่อต้นตะเคียนนะขนาดมาหือมา
เขาว่ากันแบบนั้นแต่ก็ต้องเล่าแบบนี้ว่าคนไปกันเยอะ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะมันแล้วแต่บุญภาวาสนาส่ง
ยังไงซะเข้าวัดทำบุญให้สบายใจดีกว่า

มองตาคุณก็หวังจะได้ใจ